ล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ามีคนไทยที่เป็นตัวประกันกลุ่มแรกถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกปล่อยออกมาครับ
ขณะที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสพาตัวประกัน ยี่สิบสี่ คน
มาส่งให้แก่กาชาติสากลตามข้อตกลงที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้
หลังจากที่อิสราเอลยอมยุติการยิงสี่วันเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกัน
โดยจากคลิปจะเห็นว่ามีตัวประกันผู้สูงอายุนะฮะอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีหลายคน
แล้วก็มีเด็กอายุสองขวบรวมอยู่ด้วย
นอกจากนี้มีรายงานด้วยว่ามีคนไทยถูกจับกลุ่มเป็นตัวประกันสิบคน
ได้รับการปล่อยตัวจากครั้งนี้เช่นเดียวกันก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละนะครับ
ซึ่งมีชาวฟิลิปปินส์อีกหนึ่งคน
ตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันกับที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยแจ้งเบื้องต้นว่ามีคนไทยถูกปล่อยตัวมา สิบสอง คน
คุณผู้ชมดูจากภาพนี้ว่ามีใครบ้างนี่ฮะ
ขณะที่ทางการอิสราเอลเนี่ยยอมปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์อีก สามสิบเก้า คนเพื่อแลกแลกเพื่ออะไรฮะแลกเปลี่ยนกับการปล่อยตัวประกันในครั้งนี้ด้วย
เป็นความคืบหน้าครั้งแรกครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายมีการเจรจาผ่านตัวกลางก็คือกาต้า
รวมไปถึงอีรานจนนำไปสู่ข้อตกลงหยุดยิงสี่วัน
หลังจากสู้รบกันต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตเยอะบาดเจ็บก็จำนวนมากความเสียหายก็มหาศาลนะครับ
กระทรวงการต่างประเทศของไทยแจ้งข่าวเพิ่มเติมว่า
คนไทยที่ถูกปล่อยตัวชุดแรก
คือมีรายงานมาจากอุปทูตและเจ้าหน้าที่สอทณกรุงเทลอาวีฟครับ
เดินทางไปเยี่ยมคนไทยกลุ่มนี้ที่ปล่อยตัวออกมาครับจากโรงพยาบาล
ยืนยันว่าได้ปล่อยตัวมาสิบคน
รายชื่อคุณผู้ชมดังต่อไปนี้อ่านหน้าจอไปด้วยเผื่อเป็นญาติพี่น้องของเรา
นางสาวนัทถาวรีมูลกันนายสันติบุญพร้อมนายบุญถมพันคล้อง
นายมงคลผจบบุญนายวิทูลภูมีนายวิชัยกาลปัด
นายบัญชากองมณีนายบุตรดีแสงบุญนายอุทัยทุ่นศรีแล้วก็นายอุทัยแสงนวลครับ
ถ้าเป็นพี่น้องของท่านนะฮะมีชื่อคือได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับ
ก็ปลอดภัยนะครับทีนี้เนี่ยการตรวจสุขภาพล่าสุดก็มีการนำตัวไปตรวจสุขภาพแล้ว
ได้รับการช่วยเหลือทั้งเรื่องของการแปลภาษาการดูแลขั้นพื้นฐานต่าง
แล้วก็ทยอยแจ้งญาติแล้วเบื้องต้นอยู่โรงพยาบาลก่อนสี่สิบแปดชั่วโมงครับ
นะครับเพื่อดูแลจนให้ทั้งสิบคนปลอดภัย
ทั้งเรื่องของการปล่อยตัวทั้งเรื่องของการจัดนักจิตวิทยา
มาพูดคุยทั้งภาษาไทยต่างให้พูดคุยกัน

ทุกคนจะได้สิทธิ์ในฐานะเหยื่อ
ของการก่อการร้ายตามกฎหมายของอิสราเอล
ทางนี้รัฐบาลไทยจะดำเนินการส่วนต่าง

กลับสู่ประเทศไทยเพื่อส่งคืนให้กับครอบครัวต่อไป
จากรายชื่อคนไทยกลุ่มแรกสิบคนเนี่ย
มีสี่คนที่ทางการอิสราเอลไม่เคยแจ้งยืนยันมาก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคาดว่ายังมีคนไทย
ถูกคุมตัวเป็นตัวประกันอีกประมาณยี่สิบคน
จากเดิม ยี่สิบหก คนที่ได้รับการยืนยันจากฝ่ายอิสราเอล

รัฐบาลไทยขอขอบคุณทุกฝ่าย

หวังอย่างยิ่งว่าตัวประกันที่เหลือ